เขาบอกว่าเป็นคลิปที่เขามองเห็นว่า

แต่ทำไมมีตำรวจบางนายมายืน
แอบอยู่ใต้ต้นไม้ที่ฝั่งนี้
เพื่อที่จะพุ่งเข้าไป
ขอตรวจรถจักรยานยนต์

พุ่งตัวเข้าไปและเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเบรกกระทันหันรถจั
รถจักรยานยนต์ล้มจนได้รับบาดเจ็บค่ะ เพราะตำรวจทำยังไงตำรวจแอบอยู่ต้นไม้พอรถมาตำรวจวิ่งออกไปค่ะดูค่ะ ดูการกระทำของตำ
อ่าเขาบรรยายไว้นะคะบอกว่านี่แหละค่ะเห็นตำรวจเนี่ยซุ่มซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้แล้วบางคนก็ยืนอยู่ริมถนน
และด่านมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ไง ด่านอยู่ฝั่งนู้น เออนะฮะด่านอยู่ฝั่งนู้น นะคะเขาก็ถ่ายแล้วก็แจ้งมาบอกว่า
มีการกระโดดออกไปขวางทางรถจักรยานยนต์จนมีรถจักรยานยนต์ล้มและมีคนบาดเจ็บมาแล้วด้วยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเตยนะคะเตยเครื่องประดับทุกชนิด
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าอยากให้ตำรวจจราจรสพเมืองสุรินท
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ไม่ใช่คอยทำร้ายประชาชนคนยากคนจนแบบนี้รับไม่ได้
เมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นประจำก็เลยถ่ายคลิปแชร์สู่สังคมโซเชียลมีเดียนะคะ
เรื่องนี้ได้รับการชี้แจงจากตำรวจสุรินทร์เหมือนกันนะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษงามสง่า
พร้อมได้นำเอกสารภาพถ่ายการทำงานของตำรวจสภ.สุรินทร์
เอกสารคำให้การของประชาชนรายหนึ่งที่ถูกอ้างถึงในคลิป

ขณะที่ตำรวจมีการตั้งด่านแล้วก็ขอตรวจ

ให้ตั้งจุดตรวจป้องกันปราบรามอาทยากรรม

จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจภูทรจังหวัดสุรินทร์

ถูกต้องแน่นอนสำหรับการตั้งด่านแห่งนี้ค่ะ
ฟังเสียงตำรวจอธิบายเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ล้มนะครับ เราได้ สอบถามปากคำ ผู้ที่รถล้มนะครับ ก็ได้ความว่า ขับขี่มาด้วยความเร็วนะครับ
แล้วมาพบด่านก็เลยมาพบจุดตรวจ ก็เกิดอาการตกใจ แล้วก็เลยเบรกรถกระทันหัน แล้วรถก็ล้ม แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่มีอาการบาดเจ็บ และก็ไม่มีกรณีที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
โดดลงมาจากพุ่มไม้

พันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษนะคะ
ได้ฝากข้อความถึงประชาชนคนที่โพสต์ด้วย
รวมถึงคนที่ เสพข่าวในสื่อโซเชียลมีเดีย

ส่วนตัวอาจจะเกี่ยวข้องกับการละเมิดข้อกฎหมายอาญา
เสี่ยงต่อความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ซึ่งหากปรากฏหลักฐานชัดเจนอาจจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้บังคับบัญชา
ซึ่งเรื่องในลักษณะนี้ทำให้หน่วยงานที่ถูกพาดพิง
อาจจะเสื่อมเสียได้ค่ะ